อริตีกันมีบ่อยมากตีกันหน้าเวทีหมอลำก็บ่อยมากมากเหมือนกัน
คือไม่เข้าใจเหมือนกันมีอีกแล้วว่าคุณภาคภูมิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันนี้เองนะคะที่จังหวัดเลยนะคะไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
โอ้โหคือมันชุนละมุนชุลเกกันมากอะ ผู้ชายก็ตีกันผู้หญิงก็ตบกันครับ
ผู้หญิงก็มีนะ ผู้หญิงก็ตบกันเหตุการณ์เนี้ยคือคลิปนี้ความยาวเต็มเต็ม
ประมาณสองนาทีสิบห้าวินาทีนะคะครับก็แชร์กันอยู่
โดยเฉพาะในกลุ่มไลน์ของจังหวัดเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันนี้เลยนะคะ
หน้าเวทีแสดงหมอลำงานบุญประจำปีหมู่บ้านปากปวนตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาดื่มเหล้ากันจนเมาแล้วมาเที่ยวกัน
แล้วก็เวทีหมอลำเนี่ยเขาก็เลยเต้นครับ
แล้วคนเมาพอเต้นกันเนี่ยเขาบอกว่ามันเขม่นกันอืม
จนมีการยกพวกตีกันนะคะก็จะเขาจะมีเป็นกลุ่มสีเสื้อเห็นไหม
จะมีกลุ่มเสื้อส้มเสื้อแสดอะไรอย่างนี้
เขาก็วิ่งใส่กันผู้หญิงก็ตีกันล้มลุกลุกคลานกันอยู่หน้าเวที
ครับ โอ้โห มีการเอาขวดเหล้าปลากันด้วยนะ
มีผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวหัวแตกนะคะแล้วก็ชุนละมุนจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครนี่นี่
คนนี้ค่ะ ใช่หัวแตกแล้วก็พอ เพื่อนหัวแตก โอ้โหเลือดอาบเลย
ก็มีคนในกลุ่มไปช่วยอะไรแบบนี้ก็เลยยิ่งชุนละมุนกันใหญ่อะค่ะ
เมืองต้นคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นคนละหมู่บ้าน ครับ
มางานเดียวกันต่างหมู่บ้านเลยตีกันซะงั้นนะคะ
แล้วบวกกับความเมาด้วยบนเวทีมีคณะกรรมการไปหยิบไมค์
ประกาศหาเจ้าหน้าที่อพรหมู่บ้านหากำนันให้มาช่วยห้าม
สุดท้ายคณะกรรมการสั่งหยุดไม่ต้องแสดงแล้ว
เหตุการณ์ชุลมุนเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากคณะหมอลำเปิดการแสดงไปแค่สองชั่วโมง
ชาวบ้านที่เขาไม่เกี่ยวข้องที่เขาจะมามีความสุขสนุกสนานกันเนี่ย
ก็อดสนุกอะต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน

ไอ้พวกนี้มาเนี่ยเขาดูได้แป๊บเดียว